แล้วอีกหนึ่งท่านที่จะแวะมาต่อจากนี้คุณผู้ชมคะแต่ละคนมีเรื่องราวไม่เหมือนกันค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านที่เขาก็มีเรื่องราวชีวิตเป็นของเขาเองไปชมภาพชีวิตของเขากันก่อนค่ะ
กี่เดือนแล้วจำได้บ่ที่เฮาพ้อกันเทื่อสุดท้าย
เวลาร้องก็เหมือน เหมือนลูกอะรอเรา
ชื่อพัชรี นามสกุลธรรมชัย อายุ สี่สิบเก้า ปี เป็นคนจังหวัดอุดรธานี
ปัจจุบันมาทำงานที่กรุงเทพทำงานเป็นพนักงานนวดค่ะ
รายได้ไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับลูกค้าจะมากจะน้อย ได้เงินเดือนมาก็แบ่งส่งกลับบ้าน
เดือนหนึ่งก็ประมาณสามพันห้าเพราะต้องเก็บส่วนหนึ่งไว้
ใช้หนี้สหกรณ์หนี้ประจำปีค่ะพอส่งให้ลูกกิน
ลูกอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ เป็นเด็กพิการเขาพิการทางการเคลื่อนไหว

หมอก็บอกเหมือนว่าเด็กสำลักสำลักน้ำคร่ำหรืออะไรสักอย่าง หรือสายลูกพันคอ
ก็เข้าตู้อบอยู่สิบ สิบแปดวันไปรับมาแล้วพอเขาเริ่มหัดเดินเขาเริ่มเดินเป๋
จนโตจนเดินได้จริงๆเราถึงรู้ว่าลูกเราผิดปกติ
พออายุสักสิบขวบมีลมชักเพิ่มอีกทีนี้ก็ต้องกินยากันชักตลอดชีวิต

แต่สองปีหลังเนี่ยเขาเดินไม่ได้เลย มันเป็นที่ส่วนของสมองรักษาไม่ได้
ก็ดูแลกันไปตามอาการตามสภาพไป
เกิดมาทั้งทีก็ไม่เหมือนคนอื่นเขา
ยังไงแม่ก็เลี้ยงได้อยู่แต่อยากให้เขาได้เดินไปนู่นได้
อยากไปไหนเดินไปได้อย่างนี้
ไม่ได้อยากมา มาทั้งที่ไม่อยากนั่นแหละ

ตังค์ได้ต้องไปใช้หนี้ต้องส่งให้ลูกกิน
เป็นหนี้สหกรณ์ค่ะ
แรกก็เพราะความว่าเราอยากจะให้มันมีเพิ่มขึ้น
ก็เอามาค้าขาย ขายไปมันก็หมดไปขายไปก็หมดไป
มันไม่ได้อย่างที่เราอยากได้
เป็นหนี้สามแสนห้าค่ะแต่ตอนนี้ส่งไปแล้วสองปี
เหลือสองแสนหนึ่งหมื่นค่ะ
ก็สู้ สู้เพื่อลูก
คิดถึงลูกก็บอกว่า แม่จะรีบ เก็บเงินแล้วกลับบ้าน

รอให้หมดหนี้เลยคงไม่ได้กลับบ้านหาลูกหรอก
เหมือนนัดนัดบางทีถ้าลางานไม่ได้
หรือว่าตังค์ไม่พอก็ไม่ได้กลับ
ก็ปัดไปเรื่อย ไปวันเดียวก็กลับ

ก็รีบรีบมาทำงานเพื่อจะได้หมดหนี้นี่แหละ
ถ้าใช้หนี้หมดจะกลับบ้านไปอยู่กับลูก

ที่ได้อยู่กับเขา ดูว่าเขาได้กินอะไร
เรากินอะไรเขาก็จะได้กินด้วย

คิดถึงเราเหมือนที่เราคิดถึงเขานั่นแหละ

ไม่ได้ว่ามานี่อยากทิ้ง
มาเพื่อมาหางานทำหาเงิน

แค่ไม่มีหนี้ถึงจะจนแม่ก็จะอยู่กับลูก

ก็เป็นเรื่องราวของ

ของเรื่องดวงใจของแม่
ที่ต้องพลากห่างลูกที่รัก
เพื่อหาเงินหาทองนะคุณป่าเนาะ
มาพบกับเธอเลยนะครับคุณพัชรี
แม่ผู้ส่งความรักผ่านระยะทางกว่าห้าร้อยกิโล เชิญครับคุณ
ชรี

เชิญค่ะคุณอัศวี

ขอต้อนรับคุณพัชรีนะครับ
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ

ตานนั่งอยู่ตรงนี้แล้ว

สดีครับ สวัสดีค่ะ
คือลูกสาวคุณพัชรีปัจจุบันอายุยี่สิบแปดปีแล้ว

คือดูในภาพชีวิตเมื่อกี้นี้ณตอนนี้เลยปัจจุบัน
น้องตานเดินได้ไหมคะ เดินไม่ได้แล้ว ยืนไม่ได้เลย เดินไม่ได้ค่ะ ยืนไม่ได้เลย ยืนไม่ได้เลย เกิดจากอะไรอะคะพี่พัชรี หมอก็จะแจ้งแล้วว่าเป็นที่สมอง ก็สแกนอีกรอบนึงนะ ก่อนที่จะลงความเห็น

ก็เข้าไปนอนโรงพยาบาลเดือนนึงแล้วสแกนสมองเขาก็ เหมือนหมอบอก
ต้นทุนเขามาไม่เท่าเราอย่างเราอาจจะมาร้อยหนึ่งแต่เขามาห้าสิบ

ครึ่งเดียวแล้วผลพวงจากที่เขาชักบ่อยมันก็หายไปบ้าง
แต่ถึงหลังจากชักแล้วเขาก็เหมือนเหมือนเขาแก่วัย
เหมือนเหมือนเขามีห้าสิบแค่นี้คือเขาก็จะแก่แล้วอะไรในในลักษณะของเขา
แล้วก็มีเรื่องของสมองมาอีกหมอเขาก็เลยบอก
ก็รักษากันไปตามอาการนะเนาะเพราะหมอก็บอกอย่างนี้
เพราะว่าสมองมันไม่มีอะไรที่จะไปเปลี่ยนให้ได้
ก็บอกแค่ว่าคุณแม่ก็ทำใจเนอะ
เพราะว่าหมอช่วยอะไรไม่ได้มันเป็นส่วนสมอง

ก็คือถึงเมื่อก่อนเขาจะเป็นอย่างนั้นแต่ก็ยังไปไหนไปไหนได้
เขาให้รถเข็นมานี่ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนเดิม
เพราะว่าเขามีแขนมีแรงอยู่ข้างเดียว
เวลาหมุนมันก็จะวนอยู่แค่ตรงนั้นมันไม่ไปไหน
แล้วเขาช่วยตัวเองอะไรได้ไหมครับ?
เขาก็ช่วยตัวเองได้นะคะทานข้าวเองได้ซักผ้าเองได้
ห้องน้ำ ห้องน้ำก็ห้องน้ำต่างจังหวัดก็ลำบากนิดนึง

ไม่ใช่ยองมันอยู่นอกตัวบ้าน
ก่อนเขาเดินได้ก็ถึงจะปีก็ทำลาว

แต่ตอนหลังเมื่อเมื่อต้นปีแหละว่าไม่ได้แน่นอน
แล้วก็มาทำให้บ้านให้ติดติดขึ้นมาบนบ้านหน่อย
แต่ว่ามันก็มันก็ต้องออกประตู
คือมันทำต่อเติมไงมันก็เลยไม่ติดกัน
ก็คือไม่สะดวกกับเขาเพราะเวลาเขาไปคือเขาใช้ถัดไป

บ่อย ปกติหมอนัดก็จะสามเดือนอยู่แล้ว
แต่ถ้ามีเวลามีโอกาสลางานได้ก็จะกลับ
ก็คือถ้าหมอนัดปุ๊บก็ต้องเดินทางจากกรุงเทพกับอุดรพาลูกไปหาหมอ
พี่พัชรีขอโทษนะคุณพ่อ
เลิกกันตั้งแต่เขาขวบกว่าแล้วค่ะ
ทีนี้เวลากลับไปหาเขาทีเวลาจะกลับไปกรุงเทพเนี่ย

ร้องไห้ตั้งแต่ขึ้นรถไฟเลยไหม
ตั้งแต่ขึ้นสามล้อออกจากหมู่บ้านแล้ว
หันไปดูลูกไหมกล้าดูไหม

บางทีมาไม่บอกหรอก

ทิ้งไว้ให้ญาติ มีแปดสิบบาทเอาไว้ให้ลูกหกสิบ

นั่งรถจากหมู่บ้านเข้ามาเอาแค่พอค่ารถ

ถ้านั่งกอดกันอยู่ก็ไม่มีกิน
เจ็บปวดที่สุดแต่ก็ต้องทำที่สุด

หนูก็ซักผ้าค่ะ
กวาดบ้านแล้วก็ฟังวิทยุค่ะ

อย่างนี้ก็ร้องเพลงได้เก่งสิคะ

น้องตานร้องเพลงให้ป่านุ่มฟังหน่อยสิ
เดี๋ยวให้พี่เขาปรบมือเป็นกำลังใจนะ

ของพี่เอิญวาลินาค่ะ
ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียง
ความ ตอนอยู่มสาม

โคตรทุกคนอยากเป็นอะไร
ให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษ
ก็คิดถึงคันที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้
เป็นเจ้าเป็นนายไม่สุขสบายทั้งชาติ
เป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ
อีกฝันที่บ้านเธอเป็นแอร์โฮสเตส
พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง
ครูอ่านแล้วหลงก็เห็นว่าเขียนดิด
แต่มีอีกหวังที่หนูเขียนว่าเสร็จ
เป็นครอบซีเคร็ตที่เก็บไว้นะพอดู

เพลงนี้หนูร้องได้ค่ะ

เวลาแม่กลับไปหาเราเนี่ย

แม่เขาต้องกลับไปทำงานตารู้สึกยังไง?
ก็มีเหงาอยู่บ้างค่ะ

คิดถึงอยู่ค่ะยายไม่กลับบ้านแล้วค่ะ

แม่เขาก็ไม่น่าจะอยากไปไหนไกลหรอก

หนี้หมดปุ๊บก็จะกลับมาอยู่กับน้องตาน
แม่เขาไม่อยากไปไหนไกลหรอกเพราะว่าน้องตานน่ารักมากเลย

สักสามแสนหกประมาณสามแสนหกหมื่น
ถ้าหมดอันนี้คือกลับบ้านแน่นอนจะอยู่กับลูกแล้ว
กลับค่ะกลับบ้านเพราะว่าอยากกลับบ้าน
รายการของเรานะครับมี
เงินทุนให้กับนักสู้ชีวิต
ทุกคนเลยนะครับสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ร้องให้ได้ครบสิบเพลง
คุณพัชรีนะครับมาออกรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง
สู้ชีวิตวันนี้คุณพัชรีต้องการ
เงินทุน เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรา

สักหนึ่งแสนบาทค่ะ
ทำไมไม่เอาสามแสนเลยล่ะครับ

สำหรับพวกเราก็เยอะค่ะพี่นะ
ถ้าได้แสนนึงเอาไปทำอะไรได้บ้าง
แสนนึงอันแรกคืออยากทำห้องให้ลูกสาวให้เขาสะดวก
แล้วก็ปลอดภัยกับเขาเพราะเขาอยู่คนเดียว
อะส่วนหนึ่งแล้วจะทำอะไรคะ
หนี้เป็นสิ่งที่เราต้องใช้ก่อน

แสนหกเพลงกับ๓ตัวช่วยค่ะ

ค่ะ มาเลยครับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมแล้วอินโทร มาเลยครับ
มาแล้ว อินโทรเพลงแรก
เพลงละหนึ่งหมื่นบาทโหยหวนหวานแววแววหวานมาเลย
เป็นไงครับเพลงนี้ สร้างความหนักใจให้เราไหม
ก็พอได้ค่ะแต่มัน
ไม่ได้ร้องนานแล้วไม่ได้ร้องเกือบทุกเพลงนะแต่มันนานแล้วแต่มันก็ได้ฟัง
ไม่เป็นไรครับคุณพัชรีเพลงแรกมันก็ อาจจะยากสักนิดหนึ่ง
แต่เรามีสิ่งที่ช่วยคุณพัชรีได้
นะครับเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยมันเป็นเพลงแรก หยุดไม่ได้ยังไม่มีเงินต้นทุนเลยนะครับ
ใช้เลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจมันเนี่ยเพลงแรกก็ ก็ใช้เลยได้นะครับ
คุณพัชรีครับสำหรับเพลงที่หนึ่งเพลงแรกนี้คุณพัชรีจะใช้หรือไม่ใช้

หนู อันนี้เป็นความคิดของหนูนะ

เป็นห่วงเพราะว่าเห็นพี่ตื่นเต้นเหลือเกิน

จงเอาหัวใจที่เข้มแข็ง

มาสู้ในเกมของเราวันนี้

พร้อมสู้เพื่อลูกค่ะ
ก่อนจะพร้อมทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้นเสมอกำลังใจสำคัญ
พี่คะหนูรู้ว่าในหัวใจพี่มีอย่างเดียวเท่านั้นเลยคือลูก

ไปกอดกันแล้วก็หอมกัน
ขอให้โชคดีนะครับขอให้ผ่าน เพลงนี้ไปให้ได้นะครับ ขอบคุณค่ะ
ที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง
มาครับโชคดีครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
อ้ายให้คำยืนยันตั้งแต่วันเราสองคลองใจ
ชีวิตรายวันอยู่กับงานปัญหามากมาย
หากบ่มีแรงใจ จากอ้ายคงท้อไปนาน
จิตใจไว้ วัน ยามอ้ายนั้นเงียบไป
ห่างแค่วันบุญใจ คิดมากไปวันไผ มากัน
บนหนทางไกล น้องกลัวใจของอ้ายเปลี่ยนผัน
อยากขอให้เราเจอกันทุกวันยืนยันสัญญา
บ่ได้พบหน้า ก็ขอให้ได้ยินเสียง
บ่ได้มานั่งเคียงขอเพียงให้อายโทรมา
แค่วันละครั้งให้รู้ว่ายังมีใจห่วงหา
ทุกสุขอยู่ในสายตาเป็นที่ปรึกษาชีวิต
จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กัน
เกี่ยวก้อยคลองฮักนานอยู่เคียงกันบ่พันไมตรี
คอยเสริมใจกันสร้างทุกวันให้เป็นวันดี
ให้รู้ว่าน้องยังมีอายคนดีช่วยเป็นแรงใจ
ร้องจบไปแล้วนะครับเพลงแรก

หายตื่นเต้นหรือยังหรือว่าปลดปล่อยไปกับเพลงแรก
หายตื่นเต้นแต่แต่ยังไม่โล่ง
ยังไม่โล่งยังไม่โล่ง
ต้องรอป๋าบอกว่าร้องได้อย่างนี้ถึงจะร้อง
ถ้าผมบอกว่าร้องได้มันจะดีต่อคุณพัชรีใช่ไหม

ดีเลยนะเพลงแรกด้วยอะไรด้วยมันก็เหมือนกับว่าปลดพันธะอะไรไปได้อย่างหนึ่ง

มาถึงเพลงแรกครับเพลงนี้เป็นเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
แข่งขันของเราร้องไปแล้วนะครับคุณพัชรี
คุณพัชรีร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท
คุณพัชรี ร้อง

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้
รับแล้วค่ะพี่พัชรีหนึ่งหมื่น

จากสิริพรอำไพพงศ์นะครับ

แม่บอกได้ห้องน้ำใกล้แล้ว

แต่ว่าเวลาของเราหมดลง
คุณพัชรียังเป็นผู้แข่งขันในรายการของเราต่อไปในวันต่อไป
ถือว่าดีนะคะเวลาหมดจะได้กลับไปซ้อมเพลงมาให้ได้เยอะ
ให้ได้ปลดหนี้จะได้กลับไปอยู่กับลูก
แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ
กลับมาเป็นกำลังใจให้กับคุณพัชรีนะครับ
ดูสิว่าเธอจะทำได้หรือไม่นะครับ
มีเงินไปใช้หนี้หนี้หมดเมื่อไหร่
ได้กลับมาอยู่กับลูกสาวน้องตานคนนี้นะครับ
ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ทุกวันเสาร์
และวันอาทิตย์เวลาสิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
วันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ